บอกตำรวจไปก็แล้วบอกหลายหน่วยงานในพื้นที่ไปก็แล้ว
ไม่เห็นมีใครลงมาตรวจสักทีเลย

แต่ชาวบ้านมองเห็นว่าที่นี่มีบ่อน
แล้วชาวบ้านก็เลยไปแอบถ่ายคลิปเองเลยนะครับ

ตำรวจไม่เห็นหน่วยงานไม่รู้แต่ชาวบ้านรู้ก็เลยมาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมฮะและถ่ายโลเคชั่นให้ด้วย
นี่ฮะบอกว่ากลางเมืองกระบี่เลยนะเดี๋ยวจะขับรถพาไปดูว่ามันมีบ่อนจริงๆนะครับ
ชาวบ้านรายหนึ่งก็ส่งคลิปนี้ตอนที่ขับพาไปเลย
ไปดูซิว่าบ่อนเนี่ยมันอยู่ภายในสวนยางแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
ต้องผ่านสวนยางผ่านดินแดงนี่เข้าไปก่อนหลังจากนั้นเข้าไปในบ่อนโอ้โหคนเยอะเลย
คนอยู่ในบ่อนการพนันในสวนปามกันเยอะเลยนะครับ
บ่อนมีลักษณะเป็นโครงเหล็กแบบเปิดโล่งหลังคาสังกษีนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปอยู่กลางสวนปามเลยนะ
มีโต๊ะมีเต๊ะอะไรมีอะไรให้บริการเยอะเลยห้องน้ำห้องท่านี่สะดวกสบายเลยนะฮะ
ในขณะที่กำลังบันทึกคลิปอยู่เนี่ยนะครับมีนักพนันก็กำลังเล่นกันอยู่ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนนะครับ
ส่วนการพนันที่เล่นกันอยู่คาดว่าเป็นพนันโปปั่นคุณ
สังเกตว่าบนโต๊ะมีจานเชิงพร้อมกับฝาครอบตั้งอยู่นะครับ
จึงคาดว่าอาจจะมีการเขย่าลูกเต๋าเขย่า ไฮโลกันด้วยนะฮะ อ๋อ
ส่วนเจ้ามือในวงก็คาดว่าเป็นคนที่สวมเสื้อเชิดสีม่วงนู่นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเคยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบหลายครั้งแล้ว
แต่ไม่เห็นมีใครมาตรวจสอบไม่เห็นมีความคืบหน้า
ก็เลยตัดสินใจเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อร้องเรียนต่อสื่อมวลชนให้ช่วยนำเสนอ
เพราะไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมฮะคืบหน้าวันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดกระบี่ครับเข้าตรวจสอบพื้นที่สวนปาล์มตามในคลิปแล้ว
พบจุดดังกล่าวมีการก่อสร้างเป็นโรงเรือนภายในสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้จริงๆ
ไปตามเส้นทางเห็นไหมที่ชาวบ้านพาไปนะฮะที่ชาวบ้านถ่ายเป็นคลิปไว้นะครับ
แล้วก็โรงเรือนสภาพพื้นมีฝุ่นเกาะอยู่บนเก้าอี้ซึ่งเชื่อว่าไม่มีการใช้งานมานานแล้ว
ป้องกันจังหวัดกระบี่เปิดเผยนะฮะจากการสอบถามข้อมูลทราบว่าเจ้าของสวนก่อสร้างไว้เป็นสถานที่ซ้อมไก่ชน
ที่ผ่านมาทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองเข้ามากวดขันตรวจตราอย่างต่อเนื่อง
เพราะในอดีตมีการลักลอบเล่นการพนันจริงแต่ในปัจจุบันไม่มีแล้วครับ
ทำให้สภาพพื้นที่ก็อย่างที่เห็นแล้วถูกทิ้งร้างไว้ฝุ่นเกาะเขละเลย
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะว่าคลิปที่ชาวบ้านเอามาแจ้งสื่อเนี่ยคลิปนานหรือยังคลิปเก่าหรือยัง
หรือบ่อนนี้เป็นแบบบ่อนวิ่งอะคุณ บ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวก็ย้ายไปตรงนู้น ไปเรื่อยๆ
ไม่ให้ตำรวจจับได้นะครับก็ต้องตามกันต่อเรื่องนี้ด้วยนะฮะ